เรื่องของต้องเรียกว่านายธรรมกรแล้วก็แล้วกัน
เพราะว่าเขาลาศิกขาแล้วนะฮะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้มีเรื่องของความเชื่อ
มีเรื่องของสิ่งลี้ลับที่ไหน
ท่านนี้ต้องเรียกสองท่านเพราะหนึ่งในนั้นเป็นพระ
หมอปลาไป พระมหาภัยวันก็ไป
ไปที่นี่เลยครับสำนักสงฆ์ภูหินกองเนี่ยนะฮะ
คือตรงดิ่งไปที่จุดที่มีการทำพิธีเลยนะ
พอไปถึงเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมฮะ

ไม่ได้มีอะไร โอ้ย ไม่ได้รู้สึกแบบนี้นานแล้วนะครับ แรงนานนะ คือสัมผัสได้เลยว่าเขาไม่
ผมเล่าให้ฟังอีกที หมอปลาไปถึงหาวครับ
ผอืดผอม อาเจียนออกมาเลยแหละนะ
หลังจากเดินไปสำรวจจุดที่เผาพระธรรมกรครับ
โดยหมอปลาเนี่ยบอกว่าสัมผัสได้ว่าไอ้ใต้หินกองนี้
เป็นดวงวิญญาณสัมภเวษีหรือดวงวิญญาณเร่ร่อน
และยังคงวนเวียนอยู่ในจุดที่เผานี่แหละ
เป็นดวงวิญญาณที่มีบาปที่ฆ่าตัวตาย
ไม่ใช่ปัจเจกพระพุทธเจ้าใดอันนี้หมอปลาพูดนะฮะ
หลังจากหมอปลาอาเจียนได้ไม่นานครับ
ที่ผมบอกไปตอนปิดช่วงไง
หมอปลาไม่ได้อาเจียนคนเดียวนี่คนนี้ครับ
ไปแล้วเธอไปแล้ววิ่งไปไหนคุณผู้ชมฮะ

เธอบอกว่าจะอาเจียนเหมือนกันคุณผู้ชมก๊อปปุ้ยครับ

วิ่งผ่านหน้าหมอปลาไปนั่งพักตรงนี้เลย

คือโบกมือประมาณอย่าถ่ายอย่าถ่ายจะอาเจียนขอน้ำหน่อยนะ
เธอบอกว่าเธอเองก็สัมผัสพิเศษได้เหมือนกันนะเอาล่ะสิ

พอเข้าไปในจุดที่เผาศพพระธรรมกร
เธอบอกเธอรู้สึกเหม็นซากศพขึ้นมาทันที
ทนไม่ไหว แน่เห็นไหมแล้วก็สัมผัสได้ถึงวิญญาณในจุดนี้
เธอบอกว่าเธอไม่โอเคไม่พอใจกับสิ่งที่พระธรรมกรทำ
และไม่เห็นด้วยเพราะว่าการฆ่าตัวตาย
ไม่ใช่หลักคำสอนในพระพุทธศาสนาเธอว่างั้น

ค่ะ มันซากศพชัดเลยหนูอยากจะทุบเลยซ้ำ
เรารู้มันมีอะไรในนั้นน่ะ

ใช่รู้สึกเดียวกันเด๊ะเลยหนูไม่พูดเฉยไปไหมพี่หนูไม่คุย

หนูไม่รู้หนูอยากจะรู้แต่มันมีอะไรในนั้นน่ะ
เมื่อกี้เราเดินไปจุดไหนแล้วเรามันขึ้นอะ

รากไม้อืมแค่นั้นก็ขึ้นมาเลย

ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ทีนี้หลังจากสำรวจจุดที่เผาศพพระธรรมกรแล้ว
หมอปลากับพระมหาภัยวันท่านก็เดินเข้าไปพูดคุยกับลูกศิษย์
ของสำนักสงฆ์ภูหินกองที่สาลานะคะ
โดยมีลูกศิษย์อาวุโสเป็นคนออกมาต้อนรับนะครับคุณผู้ชม
ซึ่งหมอปลาแล้วก็พระมหาภัยวันสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกลูกศิษย์คนนั้นด้วยนะคะบอกว่า
นี่ลักษณะการกระทำของพระธรรมกรเป็นการฆ่าตัวตาย
ถือเป็นบาปต่อศาสนานะคะ
แต่ทางลูกศิษย์ก็ยังเชื่อมั่นว่าสิ่งที่พระธรรมกรทำเนี่ย
เป็นการสร้างบารมีของหลวงปู่พระธรรมกร
ตามที่ท่านได้สั่งสอนลูกศิษย์อย่างนั้นมาตลอด
แต่ถามว่าลูกศิษย์จะทำตามไหม
ศิษย์ก็บอกว่าก็คงไม่มีใครกล้าทำตาม
อีกทั้งในช่วงที่พระธรรมกรตระเตรียมสิ่งของต่าง
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องกิโยตินที่มีความสูงถึงสี่เมตรเนี่ยนะคะ
แล้วก็การสั่งสั่งปั้นรูปเทพตัดศีรษะ
อันนี้ก็ถามว่าลูกศิษย์ลูกหานี่เครื่องกิโยตินค่ะคุณผู้ชมนะฮะ
แล้วถามว่าลูกศิษย์ลูกหารู้เห็นไหม
ลูกศิษย์บอกว่าก็รู้ก็เห็น

แต่ก็ไม่มีใครกล้าสอบถามว่าทำทำไมทำเพื่ออะไร
เพราะเห็นว่าเป็นกิจส่วนตัวของพระธรรมกร
ซึ่งทั้งหมดพระมหาภัยวันท่านก็เทศให้ลูกศิษย์ของพระธรรมกร
เข้าใจว่าการตัดศีรษะเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา
เพื่อสร้างบารมีนั้น ไม่มีอยู่จริงในพระไตรปิฎกของพระพุทธเจ้า
เป็นเพียงความเข้าใจผิดของพระธรรมกรเท่านั้น
แม้ว่าลูกศิษย์จะศรัทธาในพระธรรมกร
แต่อยากให้ทำความเข้าใจเสียใหม่
เกี่ยวกับหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ
นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคณะของหมอปลาแล้วก็พระมหาภัยวันเนี่ย
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพื้นที่เพิ่มเติมตรงจุดต่างนะคะ
จากทั้งสองท่านนี้แล้วเมื่อวานนี้ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดน้องบัวลำพูก็คือคุณศิวพรฉัวสวัสดิ์
พร้อมกับผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดน้องบัวลำพู
พลตำรวจตรีนิพนธ์พาณิชเจริญค่ะนี่
ทั้งสองท่านก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยนะคะสำหรับสำนักสงฆ์ภูหินกอง
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยท่านเองก็บอกว่า
แล้วก็ไม่คิดว่าสำนักสงฆ์แห่งนี้จะมีหลักคำสอนหรือแนวคิดที่ไม่หลุไม่ถูก
กับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า
ผู้ราชการจังหวัดเองท่านก็บอกนะคะว่าท่านเองก็เคยมาสักการะพระบรมสารีริกธาตุ
ที่สำนักสงฆ์แห่งนี้แต่ก็ไม่เคยเห็นเครื่องกิโยตินค่ะ
ส่วนผู้การจังหวัดหนองบัวลำพูพลตำรวจตรีนิพนธ์พานิชเจริญท่านบอกว่า
การเสียชีวิตของพระธรรมกรเนี่ยถือว่าเป็นการตายที่ผิดธรรมชาติ
เจ้าหน้าที่ต้องลงพื้นที่มาตรวจสอบโดยเฉพาะกรณีที่ลูกศิษย์วัด
แล้วก็ญาติของพระธรรมกรไปเคลื่อนย้ายศพเอง
โดยวิธีการคือใช้น้ำล้างคราบเลือดและนำเครื่องกิโยตินไปซุกซ่อนทำลายนั้น
เบื้องต้นตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะแล้วก็รวมทั้งหาของกลางด้วย
ถ้าเกิดว่าตรวจสอบพบแล้วว่าลูกศิษย์แล้วก็ญาติมีเจตนา
สอว่าตั้งใจปกปิดอำพลาง แล้วตั้งใจ จะปกปิดอำพลางซ่อนเร้นศพ
แน่นอนนะคะว่าจะต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายในฐานะที่รู้เห็นเป็นใจ
แล้วถ้าเกิดว่าหากใครตกอยู่ในภัยอันตรายแต่บุคคลไม่ได้ห้ามคือลักษณะว่า
ตอนที่พระธรรมกรเนี่ยท่านกำลังที่จะตัดศีรษะของตัวเองแล้วลูกศิษย์
หรือว่าญาติเห็นการกระทำนั้นเนี่ยแล้วเห็นว่าผู้นั้นเนี่ยตกอยู่ในอันตรายแล้วไม่ไปห้ามเนี่ย ไอ้ลักษณะแบบนี้ผู้การของหนองบัวลำพูก็บอกว่าก็ผิดกฎหมายเหมือนกันนะ นะคะ อืม ใช่ครับ
แล้วก็รักษาสภาพศพและแวดล้อมไว้
แล้วเสร็จแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ไปเคลื่อนย้ายศพ
หรือทำลายสภาพแวดล้อมต่างนะครับ

นั้นกฎหมายที่ระบุไว้ว่านะครับ
ก่อนเกิดเหตุขณะเกิดเหตุหลังเกิดเหตุ

และใครที่ทำอะไรและกฎหมายห้ามเอาไว้
ตอนนี้กำลังให้ไปติดตามอยู่เพราะว่าที่รับรายงานมาว่า
ตำรวจตำรวจเข้ามาเนี่ย เครื่องกิโยตินนั้นที่ที่ที่ทำเรื่องฆ่าตัวตายนั้นได้ไม่อยู่แล้ว
เมื่อวานนี้เนี่ยนะฮะนักข่าวของเราก็ไปสำรวจที่บริเวณด้านหลังสาราการประเรียนนะครับ
เพราะว่าด้านหลังมีห้องเก็บของอยู่นะฮะแล้วในห้องเนี่ยมันก็มีอุปกรณ์
มีเชือกมีเลื่อยมีค้อนมีพระยาวลวดนะแต่ก็ตอบไม่ได้ว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้
ทำกิโยตินหรือเปล่านะครับที่พระธรรมกรเองก็นำไปก่อสร้างต่าง
ส่วนใบมีดบนเครื่องกิโยตินนั้นรวมทั้งเชือก
ก็มีบรรยายงานว่าทางตำรวจเนี่ยเก็บไปทั้งหมดแล้วนะครับ
ส่วนประเด็นเรื่องของที่ดินสำนักสงฆ์จริงแล้วเนี่ยมันมีเพียงเป็นที่พักส่งครับ
เพราะยังไม่มีการขออนุญาตตั้งเป็นสำนักสงฆ์
เป็นที่ของกรมธนารักษ์ซึ่งมอบให้กับทหารดูแล
และที่พักส่งที่ได้ก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างลุกล้ำในพื้นที่ทหารเองเนี่ย
ซึ่งทางกอรมนจะมีการตรวจสอบในการขออนุญาตอีกครั้ง
ว่ามีการยื่นขออย่างถูกต้องเป็นเอกสารเป็นหนังสือหรือเปล่า
เพื่อสร้างสิ่งก่อสร้างนะฮะซึ่งหากไม่มีก็ถือว่าเป็นการบุกรุก
ดินของทางราชการมีความผิดด้วยเช่นเดียวกัน
ก็จะตรวจสอบแล้วก็เอาผิดบุคคลที่บุกรุกต่อไป
ส่วนบรรยากาศที่ที่พักสงฆ์ภูหินกองนะฮะย้ำว่าเป็นที่พักสงฆ์ไม่ใช่สำนักสงฆ์นะครับ
ลูกศิษย์ยังคงไปนั่งสวดมนต์จำวัดกันด้วยความสงบตามปกติ
ที่บริเวณหน้าสรรพสังวรเจดีครับเหมือนทุกวันที่ผ่านมา
แม้ว่าอดีตพระธรรมกรจะมรณภาพไปแล้วครบห้าวันแล้วก็ตามนะฮะ
แต่ก็ยังคงมีผู้เลื่อมสายศรัทธาเดินทางไปเนี่ยก็ใส่นุ่งขาวห่มขาวเป็นแม่ชีแบบนี้